ค้าประชาชนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีตัวเลขอันเกี่ยวเนื่องกับหลวงพ่อคูณ
ที่เขานำไปเสี่ยงดวงกันเยอะมากหลายตัวเลขนะคะ

เกลี้ยงแผงค่ะเดี๋ยวเราต้องขออนุญาตคือ
ไทยรัฐออนไลน์เขาก็ทำไว้เลยนะคะว่า
ตัวเลขที่เกี่ยวเนื่องกับหลวงพ่อคูณ
แล้วก็คนนำไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยค่ะ
มีตัวเลขอะไรบ้างนะคะนี่ค่ะ ครับ
คุณผู้ชมน่าจะเห็นกันบ้างแล้วในไทยรัฐออนไลน์นะคะ
หลวงพ่อคูณท่านเกิดปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะคะ
ท่านมรณภาพ สิบหก พฤษภาคม
เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
อายุเก้าสิบสองปีบวชเจ็ดสิบเอ็ดพันศา
ท่านอุปสมบท ห้า พฤษภาคม สองพัน
ขณะที่อายุยี่สิบเอ็ดปี

ปั๊วขายแพง ใช่เลขเด็ดทีไรก็จะขายแพงแบบนี้ อ๋อเหรอฮะ

ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร
กับเรื่องราวต่าง

ท่านบอกแต่ว่าให้เป็นผู้ให้

อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านทั่วไป
นะครับค่ะอืมเอาไปดูแผงขายสลาก
ที่นครราชศรีมาหน่อยนะครับ

สลากินแบ่งรัฐบาลบอกว่างวดนี้ขายดี
ก็คือเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณทั้งหมดเลย

แล้วก็พื้นที่ทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะครับ
เลขที่ลูกค้ามาถามหากันมากที่สุด
ใครเจอก็เอาไปหมดใครเจอก็เอาไปหมดนะครับ

ต่างผิดหวังกันไปตามตามกันนะครับ
แต่ว่าเขาก็มาแล้วเขาก็ไม่เสียเที่ยวนะ
คือเจอเลขไหนเลขข้างเคียง
หรือว่าเลขที่คิดว่าพอใจเขาก็ซื้อกันไปนะครับ
อย่างหนึ่งหกนี่คือเลขของวันมรณภาพของหลวงพ่อนะฮะ

นี่เป็นเลขพศเกิดนะฮะสองสี่หกหกนะครับ
ส่วนที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทศ

ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ประชาชนไปวางดอกไม้จันทร์กันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
แล้วก็ไปเข้าชมวิหารเทพวิทยาคมวิหารกลางน้ำ
ตักน้ำมนต์ในอ่างน้ำมนต์หลวงพ่อคูณล้างหน้าเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็กรอกน้ำมนต์จากปากสัตว์ประจำปีนักศัตริย์ปีเกิดนะคะ
นำไปด้วยนะคะและแน่นอนไม่พลาดที่จะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
แผงข้างพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณเลยนะคะ

เลขเด็ดไม่ต่างกันเราบอกไปแล้วไม่บอกย้ำ ไม่พูดซ้ำ
นี่ตรงนี้ใครไปวัดบ้านไร่ที่อำเภอด่านคุณทศโคราชเนี่ยเนี่ยต้องไป

ผมไปมาล่าสุดเมื่อสัก สามสี่ ปีที่แล้ว

ใช่ก่อนที่หลวงพ่อคูณท่านจะมรณภาพ

ยังสร้างไม่เสร็จดีแต่เดี๋ยวนี้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ก็สามารถที่จะเดินทางไปทำบุญกันได้ที่วัดบ้านไร่